เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะแถวถนนศรีนครินในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
จะมีไซส์คนงานก่อสร้างอยู่พื้นที่สักประมาณสองไร่กว่า
แล้วก็มีคนงานจะเหมือนกับขุดขุดเป็นบ่อน้ำ
อยู่ดีเนี่ยค่ะดินไหล ไหลไปทับคนงาน
คือคือการจะขุดไอ้บ่อนี้ได้เนี่ยคือมันต้องขุดลงไปลึกมาก
ใช่แล้วปัญหาก็คือชาวบ้านเขาบอกว่า
คือที่เพิ่งถมไปไม่นาน เหมือนดินมันยังไม่ค่อยแน่น
แล้วไม่แน่ใจว่าใช่สาเหตุหรือเปล่าที่ดินมันยังไม่แน่นดี
แล้วก็ไปขุดไงพอขุดปุ๊บโอ้โหมันไหลมา
เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บไปสองอะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าคนงานสามคนเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ

ต้องใช้รถแบ็คโฮลขุดดินเพื่อช่วยขึ้นมา
นี่ค่ะ แล้วคนที่รอดเนี่ยนะโอ้โห ดูสิ ดูสิสะบักสะบอม
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณบ่ายสามนะคะ
ไซต์งานก่อสร้างอยู่ริมถนนศรีนครินทร์เขตประเวศกรุงเทพ
เป็นพื้นที่ขนาดสองไร่กว่ากำลังขุดเป็นบ่อน้ำอะค่ะ
คนงานหย่อนท่อปูนสำหรับเป็นทางเดินน้ำ
แต่ดินไหลมาเลยมาทับนายสิทธิชัยโสภาบันอายุสิบแปดปี
นายอุเทน เพ็งวงศาเป็นน้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณน้าบอกว่าเจ้าของที่ดินจ้างมาปรับพื้นที่เพื่อปลูกพืช
เพราะไม่อยากให้ทิ้งเป็นพื้นที่รกร้าง
ช่วงบ่ายระหว่างกำลังขุดบ่อน้ำกว้างสองเมตรลึกสามเมตร
หลานเขาเนี่ยลงไปรออยู่ก้นบ่อเพื่อรอรับท่อปูน
แต่ดินเหนียวรอบข้างไหลมาทับช่วงครึ่งตัวล่าง
แล้วมันเป็นดินเหนียวไง ไหลมาทับปุ๊บ ค่ะ
ครึ่งตัวล่างขยับออกไม่ได้
คือพอเห็นดินไหลพยายามจะหนีแต่มันหนีไม่ได้

แล้วคนก็ลงไปช่วยนะแต่ดินโอ้โหไหลมาทับเรื่อย
ไหลทับอีกรอบก็เลยต้องไปเรียกกู้ภัย
แจ้งกู้ภัยที่อยู่ริมถนนนะคะให้มาช่วย
แต่สุดท้ายรอดสองเสียชีวิต
หนึ่ง น้าของผู้เสียชีวิตบอกว่าใจจะขาดจริง
คือเห็นหลานเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
หลานคนนี้เพิ่งมาอยู่ด้วยแค่สามเดือน
แม่ของหลานก็คือพี่สาวมาฝากเอาไว้
แล้วก็เพิ่งมารับงานที่นี่แค่อาทิตย์กว่า

ช่วยเอาไว้ไม่ทันจริง
มาแบบเกือบเต็มหลุมเลยหลานมันอยู่ทาคุบเขา มันยังเอาเอวมันขึ้นมัน มันอยู่ช่วงเอวมันอยู่กับดินเนี่ย
แต่ว่าพวกผมอยู่ลักษณะการยืนก็เลยขึ้นท่านงานอยู่นี่

มันเพิ่งมาอยู่น้ำผมได้สามเดือน

เนี่ยก็ดมยาดมกันเลยอะ
ด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูนายกิติพงศ์เปลี่ยนประยูน
เป็นคนที่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุคนแรกนะคะ
ก็เล่าให้ฟังช่วงจังหวะที่พยายามไปช่วยชีวิตคนงาน
เขาบอกว่าเขากำลังประจำจุดรอเหตุการณ์ที่แยกศรีอุดมเนี่ยนะคะ
คนงานเกาะสร้างที่ว่าเป็นน้าชายอะค่ะที่ว่าใจแทบขาด
เพราะว่าเห็นหลานถูกดินถล่มทับต่อหน้าต่อตาเนี่ย
ตะโกนเรียกเลยนะคะบอกว่าให้มาช่วยหลานชายเขาหน่อย
หลานถูกดินถล่มทับอยู่ในหลุมลึกสามเมตรครึ่ง
ที่จะขุดมาทำบ่อน้ำเขาได้ยินปุ๊บเขาก็รีบวิ่งไปเลย
เห็นภาพเดียวกันเลยค่ะคือดินอะทับหลุมหมดแล้วอะค่ะ
อืมมีคนอยู่ในหลุมหนึ่งคนหนีไปได้สองคน
เขาก็รีบเปิดหน้าดินจนกระทั่งเจอผู้ตายนอนคุดคู้อยู่ในท่อซีเมนต
คือเขาก็พยายามหลบแล้วไงหลบเข้าไปในท่อแล้วแต่ว่า
คือมันถล่มปิดแบบนี้ อากาศมันก็ไม่มีด้วยค่ะ
แล้วไหนจะแรงดินที่มันถล่มทับลงมาอีกเขาก็ใช้เวลาถึงกว่าสองชั่วโมงเลยนะคะ
กว่าจะนำร่างของผู้ตายออกมาได้ซึ่งสถานที่เกิดเหตุ
ไม่มีเซฟตี้ไม่มีระบบความปลอดภัยอะไรใดเลย
ไม่มีเหล็กกันดินสไลด์ด้วยแถมบันไดคนงานค่ะ
ทำจากไม้ยูคาลิปตัสที่เอามาต่อกันเองอะค่ะเนี่ยแบบนี้เห็นไหมคะ
แล้วไม่มีโฟร์แมนด้วยมีแค่คนงานล้วนกับคนขับรถแบ็คโฮเท่านั้นเอง
นายกิติพงศ์เขาบอกว่าจริงจุดตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นที่รกร้าง
แล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ เจ้าของที่เนี่ยเขาตัดสินใจจะถมเมื่อไม่นานมานี้เอง
ตัวเขาเนี่ยเป็นคนแถวนี้ตั้งแต่เกิดก็เชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ
เขาบอกว่าแถวนี้น่าจะเจ้าที่แรงแล้วก็ไม่เคยเห็นเจ้าของที่เนี่ยทำพิธีบวงสวงอะไรใดเลย
ฝั่งตรงข้ามก็ทำอะไรไม่ได้คือเขาบอกทำอะไรก็เจ๊งตลอดเลย
อืมเนี่ยค่ะคือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นนะคะ
นายนรงง้าวบุงคล้าก็คุยกับนักข่าวของเราอะนะ
ก็บอกว่าเห็นคนงานมาขุดดินตั้งแต่เช้าก็ยังนึกอยู่ในใจ
ว่าเออที่ตรงนี้เพิ่งถมไปสักแป๊บเดียวไม่ถึงสองเดือน
ก็ให้ขุดแล้วดังนั้นเพิ่งถมไปได้ไม่เท่าไหร่
เหมือนสภาพดินมันยังไม่แน่นค่ะ
แล้วก็มาขุดทำเป็นบ่อแบบเนี้ยพอดินมันไม่แน่น
มันก็เลยไหลลงมาได้ง่ายไม่มีอะไรไปกั้น
ไม่มีเซฟตี้อะไรด้วยอะก็เลยเกิดเหตุแบบนี้นะคะ